ศาลอาญาพิพากษาประหารชีวิตมือฆ่าหันศพครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นที่จังหวัดสมุทรปราการ
แต่ว่าจำเลยให้การรับสารภาพนะคะสารจึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ด้านนางพรชนกชัยปะภรรยา ซึ่งทำหน้าที่ในการซ่อนเร้นอำพรางศพศาลพิพากษาให้จำคุก ยี่สิบ ปีค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เบิกตัวนางพรชนกชัยปะจากทัณฑสถานหญิงกลาง
และนายสมชายแก้วบางยางจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มายังสารอาญาถนนรัชดาพิเศษเพื่อฟังคำพิพากษา
ในคดีที่ทั้งคู่ร่วมกันฆ่านายโยชิโนริชิมาโตะครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่น
และมีการนำชิ้นส่วนศพไปทิ้งในคลองนางทิมอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ตายไปกดเงินสดออกมาใช้จ่าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
คดีนี้เกิดขึ้นหลังจากนายเทสึโอะ ชิมาโตะ ซึ่งเป็นบุตรชายของนายโยชิโนริ
เดินทางมาตามหานายโยชิโนริที่หายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำ
ก่อนจะแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
จนตำรวจสืบทราบว่านายโยชิโนริได้มาสนิทกับนางพรชนกก่อนหายตัวไป
ซึ่งต่อมานางพรชนกก็ได้สารภาพกับตำรวจว่าได้ร่วมกับนายสมชาย
ซึ่งเป็นสามีลงมือสังหารนายโยชิโนริเพราะต้องการทรัพย์สิน
แล้วก็ร่วมกันนำร่างของนายโยชิโนริมาชำแหละในบ้านพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ก่อนจะนำชิ้นส่วนบรรจุใส่กระสอบปุ๋ยจำนวนสี่กระสอบ
นำใส่รถแท็กซี่ไปทิ้งบริเวณใต้สะพานคลองนางทิม
อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการเพื่ออำพรางคดี
พิเคราะห์จากพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าการที่นายสมชาย
ฆ่านายโยชิโนริเกิดจากความหึงหวง
ไม่ใช่เจตนาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
อีกทั้งพยานหลักฐานของโจทย์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
นางพรชนกมีส่วนร่วมกับนายสมชาย

สารจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
พิพากษาประหารชีวิตนายสมชาย
และให้จำคุกนางพรชนกเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี
แต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่ง
ให้จำคุกนายสมชายตลอดชีวิต
ส่วนนางพรชนกเหลือโทษจำคุก ยี่สิบสี่ ปี หก เดือน

ให้คงจำคุกจำเลยได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี
จึงให้คงโทษจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ